ปลาออกโรงช่วยลุงกินดินดื่มน้ำฉี่

ลุงเชิดไปเอาฐานของสารพระภูมิมาตั้งเป็นโต๊ะกินข้าว
หลังจากนั้นก็เอาของแปลกจำได้ใช่ไหม จำได้
จำได้ใช่ไหม ที่มีการเอาตะแกงเผาศพมาเออมามาไว้ที่บ้านด้วย
มันทำเฟอร์นิเจอร์มาก็ได้มาทำเฟอร์นิเจอร์
หลังจากนั้นพฤติกรรมเปลี่ยนไป
ลุงกินดินกินหินดื่มปัสสาวะตัวเองคุณผู้ชม
หมอปลาไปที่บ้านลุงเชิดเลยนะครับอยู่ที่บ้านนา
อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกฮะ

ไม่รู้พ่อเป็นยังไงกินดินกินหินอมลูกแก้วดื่มปัสสาวะตัวเองเนี่ย
หลังจากที่ลุงเนี่ยไปเอาเสาของสารพระภูมิมาตั้งเป็นโต๊ะกินข้าว
เอาตะแกงเผาผีเข้ามาในบ้าน
ลูกพาตัวลุงเชิดไปสแกนสมองแล้ว

หมอปลานะครับเดินสำรวจบ้านลุงเชิดเลย
ตุ๊กตานางลำที่ลุงเชิดเอามาตั้งนะฮะ
สารเจ้าที่เจ้าทางดูของเก่าทุกชิ้น
แต่หมอปลาก็ไม่ได้มีอาการอะไรไม่หาวไม่โอกไม่อาก
จนไปเจอตำราสวดมนต์คุณผู้ชม
ตำราสวดมนต์แล้วก็กระดาษวาดรูปไอ้งั่ง

เป็นเครื่องรางของฝั่งกัมพูชาเขาดอม
จะให้เรื่องเขาเรียกเมตตามหานิยมมี เสน่ห์ ดึงดูดเพศตรง ข้าม เรื่อง เสน่ห์อ๋อ
อยู่ยงคงกระพันธ์อะไรอย่างนี้เนี่ยไอ้งั่งหน้าตาเป็นอย่างนั้นนะ
จากนั้นนะหมอปลานะครับหมอปลาก็นั่งลงคุยกับลุงเชิดแล้วก็บอกว่า
ไม่เจอสิ่งลี้ลับไม่เจอวิญญาณสัมภเวษีใด
เป็นเพราะนำตะแกงเผาศพของอาถรรพ์ทิ้งไปแล้วไงนะครับแล้ว
เรื่องที่ลุงเชิดหูแว่วนะครับนะฮะมีเสียงหลอนอะไรนะยายา
ลุงมีประวัติครับคุณผู้ชม ส่วนที่ลุงเชิดนะนะครับ
เล่าบอกว่าไม่ได้เรียนวิชาศัยศาสตร์รูปที่วาดหรือตัวหนังสือที่เขียนไว้ก็ไม่รู้
ทำไปทำไมเหมือนกันแต่ยอมรับตรงนี้ว่าเคยเสพยาเสพติดมาตั้งสมัยวัยรุ่นนะครับ
แต่เลิกเสพมาได้หนึ่งเดือนแล้วแล้วเหล้าอะเหล้ายังดื่มอยู่ครับ
ซึ่งก็รับปากว่าเดี๋ยวจะเลิกทุกอย่างเลยไม่ยุ่งเกี่ยวแล้ว
ที่มีแบตเตอรี่มีสวิตช์ไฟ
เป็นกล่องพลาสติกเห็นไหมหมอหมอหมอ ปลาขำ กรี๊กเลยอะ ขำกรี๊กเลยบอกว่านี่คือถาดขันห้าของลุงเชิดครับดูจังหวะนี้หน่อยฮะ ทำไมหมอปลาหัวเราะใช่ค่ะ
ปู่บอกว่าให้ยกครัวไอ้เนี่ยไอ้สารพัดช่าง

เห็นไหมมีแบตเตอรี่ มีสวิต
อันนี้อันนี้แฟน ไม่ได้
ลุงบุญเชิด ตั้งแต่ผมเกิดมา
ตั้งแต่ผมเกิดมาอายุสี่สิบห้า
ผมเห็นลุงบุญเชิดบูชาครูที่ไม่เหมือนใคร

เขาก็ยืนยกอยู่ตรงเนี้ยเขาบอกไปเอาไป

เขาให้ยกครู เครื่องมือช่าง ค่ะ

ไอ้แท่นสับคัทเอาท์ แบตเตอรี่ ใช่

ขำกรี๊กเลยดอมขำ อะไรนะหมอปลาบอกเกิดมาสี่สิบห้าปี

ล่าแล้วการที่ลุงเชิดป่วยเนี่ยนะฮะ
ก็แล้วแต่บนบานไปก็ไม่หาย

ลูกสาวลุงเชิดบอกอีกว่าตอนนี้สบายใจ
แล้วก็สิ้นข้อสงสัยเกี่ยวกับการป่วยของคุณพ่อแล้ว
ว่าไม่เกี่ยวข้องกับสัมภเวษีเป็นผลข้างเคียงของ
ยาเสพติดไงครับคุณผู้ ชมครับวิท่ ยาศาสตร์นะฮะใช เออ
เคยรู้ว่าพ่อเสพแต่ไม่รู้ว่าพ่อเสพมากขนาดไหน
หลังจากนี้จะพาพ่อไปอยู่กรุงเทพด้วย

เนี่ยแล้วตัวพ่อเองพ่อบอกเลย
บอกว่าเมื่อก่อนเคยซื้อแพงสุดเม็ดละเจ็ดสิบบาท
แต่ตอนนี้พอมาถูกเหลือเม็ดละสิบห้าบาท
ก็เลยเพิ่งมาเริ่มสูบตอนเอ้ยเริ่มเสพตอนธันวาก็ช่วงที่มีอาการเนี่ย
แต่หยุดไปเดือนเดียว อ่า ใช่